สวัสดีครับต้องรอบขอบสนามนะครับเราพูดคุยกันก่อน

คู่เอกวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับลูกนิมิตกลับมาอีกครั้ง

แล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาต้องชี้วัดอนาคตเจอกับยอดมวยอีก
ที่เป็นยอดมวยฟอร์มแรงของโปรโมเตอร์ใหม่ดูน้ำหนักกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
บรรยากาศการช่ำหนักเมื่อช่วงเช้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
มวยเข่าด้วยกันทั้งคู่ครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
ต่อยมาเกือบยี่สิบปีนะครับจากลบบุรี
เจอกับนักมวยรุ่นน้องจากนครศรีธรรมราช
พลอยวิทยาหมูสะพานใหม่นะครับมวยของโปรโมเตอร์ป้ายแดง
เวทีราชดำเนินก็คือวิทยาเพชรซี
ภายใต้การสนับสนุนของโกเดะพระรันชัย
อดิเทพวรพันธ์แล้วก็คุณชายทุ่งสงครับ
ฟอร์มสดมากนะครับชนะสองไฟล์ติด
เมื่อช่วงเช้าลูกนิมิตนั้นทำหนักมา

หน้าตาชั่งเอาครับส่วนคู่รอง
พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับไฟล์แตกหัก

คู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
โดยไข่วันเล็กนั้นมาพอดี ขณะที่ก้องนครบาลนั้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์ก็ประมาณ ห้า ขีดครับ
คู่ที่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เปเป้เล็กต่อหลักสองมาพอดีพิกัดพบกับสแตมทองปอเพชรไข่แก้วมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับลดไปหนึ่งปอนด์แล้วก็คู่เปิดหัวครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
เด่นชุมพรมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
พบกับยอดขุนพลวอยืนยง

ห้ามพลาดศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับ